เบรกนี้ข่าวเย็นไทยรัฐพาคุณผู้ชมไปดูของแปลกของหายากของแพงของมีราคา

รวมอยู่ในไข่มุกสีส้มอันนี้
เป็นไข่มุกที่ชาวบ้านเขาไปเจอ

สรุปแล้วเนี่ยนะคะสองพี่น้องที่เขาไปเจอเขาเป็นชาวนครศรีธรรมราชค่ะ
ชื่อว่าคุณหัสชัยและคุณวรชาติ
เขาบอกว่าช่วงนั้นเขาไปเดินเล่นนะคะ
อยู่ที่ หาดเกาะเพชรตำบลเกาะเพชรอำเภอหัวไส
ช่วง ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา

เขาบอกเขาไปเจอทุ่นสีขาวเอ๊ะในนั้นมันมีอะไร
เขาก็ยังไม่ได้คิดอะไรนะเขาก็เดินไปดูทุ่นมันมีอะไร
ดูว่าข้างในมีอะไรเก็บอะไรกลับบ้านได้บ้าง
ไปเจอหอยตกอยู่ข้างทุ่นอีกที
เขาก็เอาทั้งทุ่นทั้งหอยนั่นแหละกลับบ้าน
เพราะว่าเขาคิดว่าหอยเนี่ยเขาจะเอาไปกระเทาะ

เอามาตกแต่งกรงนกอะไรก็ว่ากันไป

ถ้าคุณผู้ชมเอาไปเทียบกับเหรียญห้าบาทเท่านั้นเลย
ใหญ่ขนาดนั้น เป็นทรงกลมไงเป็นเม็ดกลมเลยอะ
พอเอาไปถามคนนู้นคนนี้ชาวโบ้งชาวบ้านนะคะ
ชาวบ้านตอบมันว่าอ๋อมันเป็นไข่มุกเมโล
หายากมากและมีราคาแพง

บอกว่าในฮ่องกงนะเขามีการประมูลด้วยนะ
ถ้ายี่สิบกรัมเนี่ยมูลค่าสูงถึงแปดสิบหกล้านบาท
แต่ที่เจอเนี่ย เจ็ดจุดหก กรัม
ก็เลยเอามุกสีส้มไปเก็บ
แล้วก็เอาไปให้ร้านทองช่วยเทียบน้ำหนัก
ปรากฏว่า เจ็ดจุดหก กรัมถ้าเทียบกับเพชร

ตัวเขาเองนะคนที่เก็บได้ก็แตกตื่น

คนไปหาไข่มุกชนิดนี้
เต็มหาดไปหมดเลยค่ะ

บังหมัดนะคะนายอานนท์นิยมเดชาพ่อของสองคน

ใช่เขาบอกว่าจริงแล้วบ้านเราเนี่ยนะอยู่ห่างจากทะเลแค่สองร้อยเมตรเอง
ช่วงมรสุมเนี่ยคลื่นมันก็จะแรงมันก็จะเที่ยวพัดซัดของ
อะไรต่างเข้าหาฝั่งประจำ
เจอของมีค่าเกยตามแนวชายหาดเป็นประจำ
แต่ก็ไม่คิดไงว่าครั้งนี้ลูกชายจะเจอของมีค่า
แบบที่เขาว่ากันว่าหายากมากอย่างไข่มุกสีส้มแบบนี้
มูลค่าก็สูงมากด้วยนะคะ
เรื่องต้นพ่อบอกไปแล้วไข่มุกไปแล้ว
ไปฝากธนาคารเลยเพื่อความปลอดภัย เออใช่ใช่ มันคือว่าโอ้ยมันตั้งกัน โอ้ยมันตั้งกับลูกมันไปตึ้งหยิบมาหยิบกันนี่ ครับผม
ใช่ มุกกันนะ ซึ่งก็มาถึงตัวมันเป็นเม็ดอยู่ข้างในเดียนกับปลิดออกมา ทำไม่ใจรู้ว่า แต่ว่าปิดออกกันมันมีขั้วกันใช่ไหม อ่า อ่าครับ ครับ มีขั้วกับป้านะขั้วเนี่ยติดอยู่กันครับ เนี่ยติดขั้วอยู่ อยู่ในอ้อย ก็ตรงใกล้เอามาตั้งไว้ลาวซึ่งก็เนี่ยก็เข้าไปเลย
พอเรื่องนี้กลายเป็นข่าวปุ๊บโอ้โห
นักธุรกิจจากหลากหลายพื้นที่ติดต่อเข้ามาทันทีเลย
มีนักธุรกิจจังหวัดพังงาสองรายมาขอซื้อ

คนที่สองบอกเฮ้อฉันให้ห้าล้านขายไหม

แต่ครอบครัวบอกว่ายังก่อนยังไม่ตัดสินใจขาย

ส่วนข้อมูลล่าสุดผู้พิพากษาติดต่อเข้ามาด้วยนะบอกว่า

นักธุรกิจในประเทศให้สูงสุดห้าล้านใช่ไหมคะ

ผู้พิพากษาติดต่อเข้ามาว่ามีนักธุรกิจใหญ่จากจีนสนใจ
จะมาขอซื้อให้หลายสิบล้าน

เพราะว่าเอาจริงเราเองก็ไม่เคยเห็นไข่มุกสีส้ม
ไม่เคยรู้ว่ามันมีไข่มุกที่เป็นสีส้มแบบนี้เนาะความเคยชินก็จะเป็นมุกขาววาว
แล้วมุกนี้มันเป็นแบบมุกยังไงมาจากไหนนี่ ทำให้ดูแบบเข้าใจง่าย นี่
จริงแล้วถ้าชาวบ้านบางทีเขาเรียกว่ามุกหอยโข่ง
แต่ถ้าเรียกกันแบบตามชื่อก็คือมุกเมโลหรือว่าเมโลเพอร์ ใช่ค่ะ
ซึ่งก็พบได้ในไทยในเมียนมาร์ในมาเลเซียในฟิลิปปินส์นะคะ
พบในหอยสังที่คุณผู้ชมเห็นด้านซ้ายมุมด้านซ้าย คือภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่าเหมือนหอยทากทะเลอะ
ใช้คำว่าเริ่มต้นนะขึ้นอยู่กับขนาดด้วยมันก็จะแบบ
มูลค่าเพิ่มภูมิไปอีกแล้วก็เขานิยมเอามาทำเป็นเครื่องประดับหรือไม่ก็สะสมกัน
คุณผู้ชมจ้องเข้าไปดีนะคะที่บริเวณคอของคุณอ้ำพัชราภา
นี่เอาไปทำเป็นจุดเด่นของสร้อยเลยอะ
เห็นบอกว่ารวมกับเพชรที่อยู่ล้อมรอบด้วยแล้วเนี่ยเจ็ดร้อยล้านนะ

คือที่มันหายากเพราะว่าเนี่ยค่ะมันเจอได้แค่สี่ประเทศนี้ไง
มันเลยหายากมากแหมไข่มุกแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ดูแล้วกันว่าสรุปสุดท้ายแล้วจะขายได้กี่บาท